คุณผู้ชมคะจากกรณีที่มีนักท่องเที่ยวเขาโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะเป็นลักษณะคือไม่เชิงประจานหรอกแต่ก็ผิดหวังอะหรือว่าจะประจาน

เขาผิดหวังแล้วก็เห็นใจนักท่องเที่ยวนะคือเขาโพสต์เอาไว้สองสามวันแล้วล่ะค่ะทีมข่าวของเราก็ตามเรื่องให้ต่อเขาไปเที่ยวหัวหินกับครอบครัวสิบกว่าคนจองที่พักเอาไว้ผ่านเว็บไซต์ในเว็บไซต์ก็มีภาพที่พักแบบสวยงามมากบ้านเป็นหลังเลย
มีสระว่ายน้องว่ายน้ำเขาจ่ายเงินไปเนี่ยคืนละ เก้าพัน บาท มัดจำ สามพัน บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท

โอ้โหในเว็บนะคุณภาคภูมิ

สระว่ายน้ำหรูมาก

ห้องแบบดีมากเลยอะค่ะ
แต่พอไปถึงแล้วน่าเห็นใจไปถึงตอนค่ำ

ตกแล้วด้วยจะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ไม่ทันแล้วพอไปถึงนะคุณผู้ชมมันตรงกันข้ามทุกอย่างเลยอะค่ะ
เนี่ยเหรอ เนี่ยห้องแบบผ้าเพออะไรแบบยับยู่ยี่ราวตากผ้าก็เป็นเชือกฟาง
ห้องนอนผ้าม่านก็ไม่มี นี่เช่าบ้านเป็นหลังกะจะได้อยู่ด้วยกันทั้งครอบครัว
จริงเขาไปกันเป็นครอบครัวเนี่ยห้องครัวเกลอะกรังแล้วไอ้ผ้าเช็ดเท้าเนี่ยนะตลกมาก
เอาเหมือนขากางเกงยีนตัดเอาไว้
แล้วเป็นเอามาทำเป็นผ้าเช็ดพื้นเช็ดเท้า มันขนาดนั้นอะครับ
เนี่ยค่ะทีมข่าวก็ติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์นะคะเขาบอกว่าแปลกใจมาก
พอไปถึงแล้วเจอสภาพมันต่างจากที่เห็นในเว็บอะค่ะ
ไปถึงค่ำแล้วด้วยฝนตกด้วยโทรกลับไปหาในหน้าก็ติดต่อไม่ได้
โทรไปหาเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านอ้างว่าก็ในหน้าเป็นคนดูแลเนี่ย
ภาพในโฆษณาในเว็บไม่ตรงเพราะว่าถ่ายเอาไว้นานแล้วตั้งแต่บ้านสร้างเสร็จใหม่
อ้าวบอกแบบนี้ แล้วไปถึงแล้วทำไงอะฝนก็ตกมืดแล้ว
ดูจากหน้าเว็บกับภาพที่ไปเจอนี่มันหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะฮะ โอ้โหหลังหรือว่าจะหลังอย่างอื่น
ใช่ ใช่ คนที่เป็นผู้เสียหายโอ้ชักโครกดูสิ คนที่เป็นผู้เสียหายเขาบอกว่าถึงขั้นอาบน้ำไม่ได้อะ โอ้โห
อืมตื่นเช้ามาต้องไปอาบน้ำแบบที่เขาบริการห้องอาบน้ำชายหาดหัวหิน
เพราะว่าน้ำในบ้านมันใช้ไม่ได้เลยค่ะก็ต่อรองกับเจ้าของบ้าน
ก็ได้เงินคืนมาแค่บางส่วนเท่านั้นฟังเสียงผู้เสียหายดูนะคะ
ทางเราก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมทำไมบ้านตัวจริงกับในรูปไม่เหมือนกัน
เจ้าของก็ตอบมาว่า ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่สมัยตอนสร้างเสร็จใหม่ๆ
ซึ่งมันไม่ใช่อะครับแล้วเราถามอะไร
คือเหมือนการปัดความรับผิดชอบนะครับ ขอต่อราคาอยู่ที่ สี่พัน บาท
ทางเจ้าของบ้านก็บอก ห้าพัน ได้ไหม อะ เราก็ยืนยันที่จะเอา สี่พัน นะ เขาก็มูฟเลย
บอกว่า สี่พันห้าร้อย แล้วกันอ่าทางเราก็ยอม ทีนี้ก็ ตอนอาบน้ำนี่ก็ต้องขับรถจาก
หัวหินซอยหกไปที่หาดชะอำเพื่ออาบน้ำนะครับ อาบน้ำที่อยู่ตามริมหาดที่มันสิบบาทอะ อ่า นั่นแหละ
แล้วทีนี้ก็เช้ามาก็รีบเช็คเอาท์ออกกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะฮะ
ที่ผมเจอนี่มันแย่มาก ก็คือน่าจะจำไปจนตายเลยแหละ
จำจนตายเลยโอ้โหดูสิก็ลดราคาให้แต่ก็มันก็ไม่คุ้มอะนะมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
จริงคือเขาบอกว่าตอนขับไปถึงที่บ้านผู้เสียหายนะคะ

ก็ไม่เชื่อว่าเป็นบ้านหลังนี้ขับวนอยู่หลายรอบอะ
ถ้าคุณคิดจะให้บริการเอาบ้านมาให้เป็นที่พักแบบนี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปดูบ้านจริงเลยครับ
ซอยหัวหินหกก็ไปเจอบ้านหลังนี้นี่แหละ
ตามที่มีคนเขาแชร์เขาโพสต์เอาไว้นะครับ
พบว่าเป็นบ้านเดี่ยวมีรั้วรอบขอบชิด
สภาพจากตัวบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ซุดโทรมมากนะ
มีนักท่องเที่ยวมาเช่าอยู่ด้วยก็ขออนุญาตเขาไปดูในบ้าน
ทีนี้ในบ้านเนี่ยโอ้โหไม่ต่างจากที่เขาโพสต์ไว้เลย
มันเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับ
สอบถามคนที่มาเช่าพักก็เหมือนกันครับ

ตอนที่เห็นจากหน้าเว็บไซต์เนี่ยสวยงามน่ามาพักมาก
พอมาถึงสถานที่จริงยอมรับเลยว่าเสียความรู้สึก
แต่ก็ไม่คิดจะขอเงินคืนจากเจ้าของบ้าน
เพราะว่าไม่อยากคือขี้เกียจวุ่นวาย
ทนพักให้มันครบตามกำหนดไป
แต่ก็ขอฝากไปถึงเจ้าของบ้าน
ควรปรับปรุงดูแลรักษาความสะอาดบ้านให้ดีกว่านี้
เพราะไม่อยากให้ผู้เช่าคนอื่น
ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เหมือนที่เขาเสียความรู้สึกอีก
เราก็พยายามติดต่อไปยังเจ้าของบ้าน
ติดต่อไปยังในหน้าที่รับจองบ้าน

ตั้งใจจะไปเที่ยวโอ้โหมีความสุข
แล้วเนี่ยมันตรงกันข้ามกันเลย

มันเอาเปรียบกันชัดจ่ายเงินไปแล้วด้วย